สวัสดีทั้งสองท่านนะครับรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
วันนี้ครับรู้ก่อนร้อนหนาวยังคงเกาะติดสถานการณ์ฝุ่นละอองที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
สำหรับวันนี้ครับพื้นที่ที่ผมยืนอยู่เป็นหนึ่งพื้นที่ที่มีการจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะครับ
เป็นแหล่งชุมชนเพราะว่าใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดนะครับและที่สำคัญครับหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับเป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ
ซึ่งท่อตัวยาวไปตามถนนลาดพร้าวแห่งนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่ที่กล้องซูมไปตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ที่มุ่งหน้าไปยัง ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมมองไปไกลเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าขณะนี้เองครับ หมอกที่เข้ามาปกคลุมในกรุงเทพมหานครนะครับค่อนข้างที่จะหนาตาเลยทีเดียวจึงไม่สามารถที่จะมองเห็นยอดตึกสูงได้นะครับ
แต่ในขณะเดียวกันในวันนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างออกไปจากเมื่อวานก็คือลักษณะของกระแสลมที่มีความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ เราตั้งความหมายว่าจะสามารถที่จะหอบเอากลุ่มหมอกกลุ่มควันต่างๆที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครออกไปจากพื้นที่ได้นะครับที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าในวันนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราก็คืออากาศนั้นจะเริ่มเย็นลงนะครับอากาศเย็น
จากด้านบนจะค่อยๆจมตัวลงมาจึงทำให้ฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยนะครับที่ลอยขึ้นไปสะสมก่อนหน้านี้ค่อยๆถูกกดลงมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นในวันนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์หมอกควันสถานการณ์ฝุ่นละอองในท้องฟ้าที่ลอยอยู่จะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า ช่วงชั้นบรรยากาศที่ค่อยๆแคบลงแคบลงแบบนี้ก็จะทำให้ความหนาแน่นนั้นมีเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับก็ส่งผลต่อคนที่ใช้ชีวิตกลางแจ้งคุณผู้ชม ถ้าหากสังเกตต้นไม้นะครับจะสัง
แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่อาจจะทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับโรคผิวหนังตามมานะครับดังนั้นใครที่

สถานการณ์จะดีขึ้นดังนั้นสองสามวันนี้ระวังหน่อยนะครับ

ถนนลาดพร้าวหน้าวิกซีลาดพร้าว

เยอะแยะมากเลยทีเดียวในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ